แล้วการแถลงผลการประชุมแปดพักที่เขามานั่งเรียงหน้ากัน
คุณผู้ชมอาจจะติดตามการถ่ายทอดสดในข่าวเย็นไทยรัฐไปแล้ว

คุณหมอชนน่านศรีแก้วคุณผู้ชมครับคุณหมอชนน่านศรีแก้วนะฮะ
เขาก็เข้ามานั่ง นั่งเสร็จปั๊บก็มีการแถลงกันนะครับ ใช่
มีการแถลงกันนี่แหละครับคุณผู้ชมนะครับ
คือคุณหมอบอกว่าการประชุมสภาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เนี่ย
พักเก้าไกลจะเป็นผู้เสนอชื่อแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทย
โดยวิธีการนะครับ จะได้มาซึ่งเสียงสนับสนุนอย่างไรก็ตาม
แต่เขาบอกว่าเพื่อไทยไปทำได้โดยอิสระเพื่อไทยไปทำได้โดยอิสระ
หาเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาให้ครบ
จริงเขาใช้ว่าให้เกินกว่า
เพื่อความแบบ สบายใจให้เกินกว่าสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงก็คือขาดอีกหกสิบสามเสียง
ซึ่งเงื่อนไขของสวที่กังวลก็คือการแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ใช่ไหมนะครับ
เพื่อไทยนะฮะก็จะรับฟังนะครับมาคุยกับพรรคก้าวไกลแล้วก็ที่ประชุมพรรคร่วม
คือมีการถามกันในที่ประชุมมีถามในที่ประชุมเนี่ยนะครับ
เขาก็บอกว่าแล้วจะแก้กันประเด็นไหนคุณชัยธวัฒน์ถาม
ก็ให้เพื่อไทยไปลิสต์มาแล้วจะได้มาพิจารณามาชี้แจง
เดี๋ยวก้าวไกลจะชี้แจงให้ส่วนกรณีที่เสียงสวไม่พอเนี่ย
รคเพื่อไทยก็จะไปคุยกับพรรคการเมืองอื่นเพื่อให้ได้มานะครับ
ซึ่ง เสียงของนะครับทางฝั่งร่วมรัฐบาล
และที่ประชุมเนี่ยนะครับยังให้สิทธิพักเพื่อไทยนะครับ
ในการจะไปพิจารณาเงื่อนไขอะไรก็ตามเพื่อไทยไปคุยได้เองโดยอิสระเลย
อันนี้เป็นแนวทางที่สามแนวทางอื่นนะนะ
เขาบอกว่าอันนี้คุณอ้วนภูมิธรรมนะก็บอกว่าเดี๋ยวยี่สิบหกกรกฎาเนี่ย
แล้วจะเป็นชื่อที่ต้องได้เสียงสนับสนุนเกินสามเจ็ดห้าขึ้นไป
ก่อนจะถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด การประชุมสภาครั้งถัดไปเนี่ย ค่ะต้องรู้

ถูกต้องถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะห้าโมงเย็นนะนะคุณผู้ชม
ทีนี้เพื่อไทยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะดำเนินการ
แนวทางที่หนึ่งแนวทางที่สองให้เสร็จก่อน
ก็เมื่อกี้ไงอย่างที่บอกว่าหาเสียงสนับสนุนจากสวใช่ไหม
กรอบเวลาช้าสุดที่จะรู้ด้วยนะคือยี่สิบห้ากรกฎา
โอ้มันไล่กลับมานะยี่สิบห้าคือวันอังคารนะคุณผู้ชม
แล้ว เงื่อนไขมี เราไม่มีลุง ของบางพรรคการเมืองล่ะ ที่ ต้องการ แสดงตนแล้วก็ ขออนุญาต

หมอชนน่านบอกว่า เราต้อง พยายาม ทำแนวทางที่หนึ่งกับ สอง ให้ สำเร็จก่อนผม สามแปดหก สมเจตแสงเจริญรัตน์ พรรค เจริญ ครับ
เรื่องอื่นยังไม่พูดถึงค่ะ ท่านประธานครับ แนวทางที่สามเนี่ยสามารถเป็นมีเรามีลุงหรือว่ามีลุงไม่มีเราไหมคะ ตอนนี้ยัง
ตอบไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นทางเลือกที่ต้องแสวงหาให้ได้ครับ ขอบพระคุณนะครับ

ลดเพดานมาตรา๑๑๒คุณหมอชนน่านก็บอกว่า
พรรคก้าวไกลอยากทราบรายละเอียดเมื่อกี้ที่พี่บอกไง
คือคุณก็ต้องไปเอารายละเอียดมาว่า

อันไหนที่จะให้แก้หรืออันไหนที่จะให้ลด
มันเป็นยังไงอะเพื่อไทยไปจดมา
เพื่อไทยไปจดมาแล้วมาบอกทางก้าวไกล
เดี๋ยวก้าวไกลก็จะเอาไปคุยกันในพัก

พักเพื่อไทยเนี่ยการันตีกับทุกคะแนนเสียงนะครับ
ที่โหวตให้พักเพื่อไทยแล้วก็พักเก้าไกล
จะไม่หักนะครับจะไม่มีการหักกันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งรัฐบาลกับรัฐบาลคั่วเก่า

จะทำสัญญาเพื่อตั้งรัฐบาลนะครับ
ก็ให้ดูสิ่งที่แถลงวันนี้แหละคือคำมั่นสัญญานี่เห็นไหม
เห็นไหมก็นั่งกันแปดพักเนี่ย
ยังอยู่กันแปดพักเนี่ยเห็นไหมน่ะ